คุณผู้ชมคะมาติดตามข่าวนี้กันบ้างนะคะ
เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ครอบครัวนิตยารสจะทำให้กับลูกชายสุดที่รักได้นะคะ
นั่นก็คือการส่งเหมภูพาดิตไปสู่พบภูมิใหม่
โดยวันนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกานะคะครอบครัวได้มีการทำบุญ
ประเพณีอีสานให้กับหนุ่มเหมเป็นครั้งสุดท้าย
พระธาตุนาดูลจังหวัดมหาสารคาม

ก่อนที่ในช่วงบ่ายค่ะนำอัฐิของนักแสดงหนุ่มผู้ล่วงลับ
ลอยอังคารที่แม่น้ำชีนะคะ
โดยครอบครัวก็ยังอยู่ในความโศกเศร้า
จึงขอความเป็นส่วนตัวในการไปลอยอังคารลูกชาย
และไม่พร้อมให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดนะคะ
ซึ่ง ทางด้านแฟนสาวเองก็ได้มีการโพสต์ผ่านทางอินสตาแกรมอยู่เรื่อยๆนะคะ
ตอนนี้ทางด้านแฟนสาวรวมไปถึง ครอบครัวก็ยังต้องใช้เวลาใน การทำใจอีกสักพักหนึ่งนะ คะ อืมถูกต้อง ค่ะ
เอาล่ะก็แสดงความเสียใจด้วยจริงนะคะ